ไปดูกระทู้เดือดในโซเชียลตอนนี้กันหน่อย

คือจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดมานานแล้วนะคะ
มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวงานหมอลำ
กลับมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันมีปัญหามันมีเรื่องกันในงานนี่แหละ

นี่คือผ่านมานานแล้วแต่ปรากฏว่าเดือนหนึ่งผ่านไป
คดีนิ่งเงียบนิ่งสนิทเหมือนไม่เคยเกิดมาก่อน

ตำรวจคดีเดินหน้าไปถึงไหนแล้ว

โอ้โห คนถล่มยับเลยค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือรอยแผลอะ เข้าใจ คำว่าคอเกือบขาดเลยอะ คือมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่ออมรามาศรีนะคะมาโพสต์ โอ้โ ฮ อืม
ข้อความแล้วก็มีภาพประกอบอาการเจ็บป่วยของผู้ชายที่อ้างว่าเป็นสามีของเธอ
ก็ให้เห็นถึงบาดแผลที่ลำคอด้านซ้าย

แล้วก็ยังมีภาพนอนเลือดเต็มตัวบนเตียงในโรงพยาบาลด้วย

แล้วก็มีข้อความเขียนเพื่อขอความเป็นธรรม
บอกว่าสามีถูกทำร้ายตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายนแล้ว
แต่จนถึงวันนี้เนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้
แถมตำรวจยังบอกให้ลบคลิปออกอีก
มันหมายความว่ายังไง นางอมรามาศรีชาวบ้านโนนสว่างตำบลเสาเล้า
อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินก็บอกนะคะว่า
รู้สึกน้อยอกน้อยใจที่ตำรวจเนี่ยยังไม่นำตัวคนร้ายที่ทำร้ายสามี
จนเป็นแผลชะกันได้รับบาดเจ็บสาหัสเกือบ ถูกฟันเนี่ย
เฉียดคอหอยไปแค่นิดเดียวเองแล้วบาดแผลเนี่ย
กว้างประมาณเจ็ดเซนติเมตรยาวยี่สิบเซนติเมตรเย็บไปยี่สิบเก้าเข็ม
อกจากที่คอแล้วเนี่ยใบหูด้านซ้ายก็ถูกฟันเกือบขาดอีกเหมือนกัน
ผู้บาดเจ็บก็คือนายวีรพงศ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาถูกวัยรุ่นใช้อาวุธที่เป็นของมีคมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสในคืนนั้น
ไปดูหมอลำเป็นจังหวะหมอลำกำลังจะเลิกค่ะ
เขาก็กำลังชวนญาติชวนลูกหลานขึ้นรถกลับบ้าน
กลุ่มวัยรุ่นเจ้าของพื้นที่ที่มีอาการเมาสุราแล้วก็เต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำเนี่ย
อยู่ก็ทำท่าจะมาหาเรื่องทะเลาะกับกลุ่มลูกหลานของเขา
เขาก็เลยบอกว่าอย่ามาหาเรื่องกันเลยมาเอาบุญมาดูหมอลำให้สนุกเท่านั้นเอง
ทีนี้ช่วงชุนละมุนที่ต่างคนต่างลุกกลับบ้านเนี่ยค่ะ
วัยรุ่นคนหนึ่งอยู่ก็วิ่งเข้ามาด้านข้างแล้วเอาของแข็งมีคม
ฟาดเข้าไปที่ลำคอข้างซ้ายของนายวีรพงศ์อย่างแรง
เขาบอกว่าตอนนั้นเขารู้สึกปวดแล้วก็เริ่มชา
พอเอามือลูบดูเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหเลือดเนี่ยค่อยไหล
หยดออกมาเต็มไปหมดเลยเขาบอกตกใจแทบช็อก
พยายามตั้งสติแล้วก็ญาติช่วยประคองร่างเขา
นำขึ้นส่งรถโรงพยาบาลผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนอย่างที่บอก
หลักฐานกล้องวงจรปิดอะไรใดก็มีแต่ทำไมคนร้ายยังไม่ถูกจับสักที
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าหลังจากที่นางอำรา
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กรอบที่สอง นายตำรวจที่มีหน้าที่รับผิดชอบคดีนี้ค่ะ
ติดต่อมาเลย ติดต่อมาหานางอำมาราทันทีเลยนะคะ
โดยบอกว่าจะเริ่มลงมือคลี่คลายคดีอย่างจริงจัง
และคาดว่าจะมีความคืบหน้าในเร็ววันนี้ด้วย